จังหวัดร้อยเอ็ดก็เตรียมที่จะนำเสนอโมเดลร้อยเอ็ด
ต่อนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งก็เป็นยุทธศาสตร์การพัฒนา
เพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเศรษฐกิจ
และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน
โดยจะนำคุณค่าศักยภาพของจังหวัดที่มีอยู่
ขับเคลื่อนในการพัฒนานะครับ

ก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อติดตามการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล
ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน

เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเศรษฐกิจ
เอื้อต่อการสร้างรายได้โอกาสและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น

นำคุณค่าศักยภาพของจังหวัดที่มีอยู่

อย่างเช่นการพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้

เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา
พัฒนาจังหวัดให้เป็นพื้นที่เป้าหมายการท่องเที่ยวสามเหลี่ยม

เชื่อมโยงการท่องเที่ยวภายในจังหวัด
ขยายบทบาทความเป็นศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ให้น่าสนใจในการลงทุนของภาคเอกชน

ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายระบบชลประธาน
รุ่มน้ำสำคัญเพื่อลดผลกระทบ
จากปัญหาอุทธกภัยและภัยแรง
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็จะรับฟังการบรรยายสรุป
การพัฒนาอ่างเก็บน้ำธวัชชัย

เลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา เพื่อพัฒนาเป็นแหล่ง